เรื่องของโจรขโมยที่นำเสนอให้ระมัดระวังกันแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ดิฉันว่านะเรามานำเสนอเรื่องราวของการสร้างแรงบันดาลใจของคนที่เขาขยันทำมาหากินกันบ้างดีกว่านะคะ
อย่างคุณตาคนหนึ่งอายุตั้งหกสิบสี่ปีแล้วนะ
เรียกว่าสูงวัยแต่ไฟแรงเหลือเกินค่ะ
ปีนขึ้นไปบนต้นตานค่ะไปหาเก็บลูกตาลมาขายสร้างรายได้
คิดดูแล้วกันว่าคุณตาเนี่ยยังสู้ขนาดนี้เลย
ไปค่ะ ตามคุณตาไปเลย ปีนไปเลย
ปีนฉับฉับฉับอย่างคล่องแคล่วว่องวัย สุดยอด
ต้นตานี่สูงนะคุณผู้ชมแต่คุณตาสุวัสดิ์คำลือชาวบ้านเขาเรียกคุณตาคำสิง
ครับก็สามารถปีนขึ้นต้นตาลตะโนดได้อย่างคล่องแคล่วใช้บันไดนี่แหละค่ะ
เป็นตัวช่วยในการปีนขึ้นไปจะไปเอาอะไรบ้างเอาน้ำตาลสด นี่ไง
ไปเก็บน้ำตาลสดมาขายนะคะก็เป็นวิธีการที่เราเคยทราบกันดีนะคะ
ก็คือใช้กระบอกไม้ไผ่ในการรองน้ำตาลสดจากต้นนะคะ
เป็นวิธีแบบโบร่ำโบราณแต่ว่าบางพื้นที่ก็ลืมกันไปแล้ว
มันไม่มีอยู่แล้วแบบไม่ทำกันอยู่แล้วแบบนี้นะคะ
แต่คุณตาคำสิงเนี่ยพูดเลยว่ายังคงมีเรี่ยวมีแรงดี
หกสิบกว่าแต่ยัง ปีนป่ายได้แบบไม่ห่วงกระดูกกระเดี้ยวเลย
สบายสบาย ครับ ทำมานานห้าปีแล้วด้วยนะคุณชนะ แล้วคุณตาบอกว่าตัวเองเนี่ย
มีอาชีพทำนาทำไร่แล้วก็เลี้ยงวัวสังเกตว่าบริเวณรอบบ้านเนี่ยมีต้นตาลตะโนดอยู่
ห้าต้น ก็มองดูว่ามันก็มีลูกตาลของมันเนาะเอ๊ะทำยังไงดีที่อยากจะสร้างอาชีพสร้างรายได้เห็นเห็นมันมีผลมันอะทำอะไรดีล่ะ ห้าต้นนะ
ก็เลยศึกษาวิธีที่จะนำน้ำตาลสดลงมาขายเป็นอาชีพเสริม ก่อนที่จะทำการปีนขึ้นต้นตาลเนี่ยนะคุณตาสิงห์ต้องจุดธูปบอกเทวดาและเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใช่เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจแล้วก็ให้ปกปักรักษาไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในการปีนเก็บ ครับ เอาเป็นความเชื่อ
น้ำตาลสดด้วย เอาแล้วการเก็บตาลสดเขามีเทคโนเทคนิคยังไง มีค่ะมีนะคะซึ่งคุณตาเนี่ยบอกว่าหลังจากที่ได้น้ำตาลสดแล้วนะคุณตาคำสิงก็จะนำมาต้มต้มแล้วค่อยเอาไปขายเป็นการลดแก๊สที่มีในน้ำตาลสดเพราะว่าถ้าเกิดว่าเก็บมาสดๆแล้วขายทันทีเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดแรงดันแล้วก็แตกได้นะคะซึ่งน้ำตาลสดที่รองด้วยกระบอกไม้ไผ่เนี่ยนะ
มหวานรสชาติละมุนแตกต่างจากการที่เอาพลาสติกสีขาวมารอง นี่เขาแยกให้ดูเลยนะ มีความต่างกันทั้งสีแล้วก็รสชาติด้วย ทุกๆวันนะคุณตาคำสิงจะปีนในช่วงเช้าตอนหกโมงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นตอนสี่โมงเย็นมีรายได้วันละ สามสี่ร้อยบาทอะค่ะ แล้วก็ขายให้กับลูกค้าในราคาลิตรละสามสิบบาทเท่านั้นเอง นอกจากนี้คุณตาสิงห์ยังบอกว่าจะขึ้นตาลทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีอืม ครับ แรงปีน อ่า